ฉัน ในสมอง

ต่างกัน
อยากเห็นว่าเธอได้ชัด ว่าจะทำวันนี้เช่นไร ครับคุณ

ต้อง อวยพรวันเกิดกันหน่อยฮะ พี่ อ๋อ
ครับ อาจบอกสิ่งที่เราต้องการและรู้สึก
ในในหนังสือบางเล่มที่เขาไม่ได้ถาม
แต่ว่า มันเป็นความฝันของเด็กวัยรุ่น

ขอบคุณครับ